แล้วก็มีรถคันที่สองเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้รถน้ำสองคันเข้าประชิด
กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ เริ่มมีปล่อยเสียงสัญญานะครับ
แล้วก็เริ่มมีการ
เข้าประจันหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม และตำรวจตระเวน นะครับตอนนี้มีทั้งเสียงมีทั้งรถฉีดน้ำสองคันนะครับ
นี่เป็นภาพสดขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มที่จะเข้าใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้น
เข้าไปใกล้เรื่อยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เริ่มใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมผู้ชุมนุมก็เริ่มถอยออกไปนะครับ
นี่เป็นภาพคุณผู้ชมชัดชัดกันขณะนี้ ฉีดน้ำสี
มีการฉีดน้ำอีกคันหนึ่งแล้วด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
แล้วก็เริ่มมีการปะทะกันด้านหน้านะครับระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมมีการปลา สิ่งของใส่กันด้วยนะครับ
มีการป่ารั้วเหล็กนะครับคุณผู้ชมครับรั้วเหล็กเข้ามาใกล้กับสื่อมวลชนด้วยนะครับ
เป็นการประทะกันทั้งสองกลุ่มแล้วนะครับระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและตำรวจ
แล้วก็มีการฉีดน้ำด้วยมีการปลาสิ่งของกันด้วยนะครับ
ฉีดน้ำกันอีกแล้วอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมคราวนี้เป็นน้ำสีเขียวนะครับ
เป็นน้ำลักษณะสีเขียวและน้ำสีขาวฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
มีการ มีการปลากันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ มีการปลาหมวกด้วยครับ
ปาหมวกเข้ากลุ่มผู้ชุมนุม มีการจับกลุ่มด้วยนะครับ
ให้ทีมโล่จับกลุ่มนะครับถ้าเกิดมีการขัดขืน
นี่เป็นฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ รูลวดเหล็กนะครับเนี่ย
คุณผู้ชมครับมีการยื้อรวดลวดเหล็กกันคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับการปะทะกันระหว่าง
กลุ่มตำรวจตะเวนชายแดนควบคุมฝูงชนตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งนายนะครับได้ออกจากจุดตรงนี้ไปแล้ว
คุณผู้ชมมีการปลาหมวกเข้ามาด้วยนะครับ
นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้คุณผู้ชม
จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วนะครับระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่
มีการทั้งปลาสิ่งของ มีการประจันหน้า มีการทุบตีกันนะครับ
ผู้ชุมนุมบางคนก็ไม่อยากจะให้เกิดแบบนี้ขึ้นมีการพยายามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
แต่ก็ยังคงมีการสกัดกั้นกันอยู่นะครับ ขณะเดียวกันก็สื่อมวลชนก็ต้อง
มาหน่อยนะครับเพราะว่ามี การปลาสิ่งของกันจำนวนมาก
ใส่กลุ่มตำรวจชุดควบคุมฝุงชนนะครับ